เส้นใต้วันนี้ขอยกเอาหัวข่าวหนังสือพิมพ์
เมื่อเช้านี้ขึ้นมาให้ดูชิ้นหนึ่ง
แล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมกับผมก็สงสัยเหมือนกัน
แฉกลุ่มรักเด็ก โทรขออย่าเปิดชื่อ

ประเด็นข่าวบอกว่าตำรวจปคม.

เด็กชายอายุต่ำกว่า๑๘
ขยายผลรวบแปดลูกค้า

ประเด็นที่ผมและผู้ชมน่าจะสงสัยก็คือ
คำให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจตรีกัญชัยกรชัยคล้ายคลึง
นี่แหละผู้บังคับการตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
พลตำรวจตรีกรชัยพูดถึงผู้ต้องหาเหล่านี้ว่ายังไง

เบื้องต้นทราบว่าศาลรัชดาให้ประกันตัวคนละสามแสนบาทไปแล้ว
อย่างไรก็ตามในส่วนผู้ซื้อบริการทางเพศเด็กผู้ชายอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ย
เป็นทั้งดาราเป็นไฮโซเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดัง
หรือเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐ
ยืนยันว่าไม่เคยแถลงข่าวเปิดเผยชื่อบุคคลหรือหน่วยงาน
แต่ว่าการที่มีรสนิยมร่วมเพศกับเด็กผู้ชายเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
ต้องจับกลุ่มตามขั้นตอน
ก่อนหน้านี้มีผู้ใหญ่หลายคนโทรมาขอไม่ให้แถลงข่าว
เพราะเกรงว่าจะมีการเปิดชื่อ ผู้บริการที่ถูกจับตุม
ซึ่งตนก็มีจัญญาบันไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้เพราะผิดขั้นตอนทางกฎหมาย
แต่ยืนยันว่าหากมีการกระทำผิดต่อเด็กชายจะจับดำเนินการให้ถึงที่สุด

คนหนึ่งเนี่ยอยู่ในวงจรของการดูแลบุคคลทางกฎหมายที่เขาอยากจะปรับตัว
อันนี้บางคนก็เดาว่าเป็นเจ้าหน้าที่ข้าราชการกระทรวงยุติธรรม
อีกคนหนึ่งเป็นคนให้ความรู้กับคนมามากมายตลอดชีวิตของเขา

แล้วทั้งคู่เนี่ยมีภรรยาและมีบุตรอยู่แล้ว
แต่ว่ากลับทำกับเด็กที่ด้อยโอกาส
ความโสมมที่ท่านทำอยู่ทำไมไม่ละอายใจ
ที่ทำกับเด็กอายุกว่าสิบหกปีต่ำกว่าสิบหกปี
เพื่อแลกกับความสุขเพียงเล็กน้อย
เนี่ยฮะ ประเด็นตรงที่ว่า ไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้
เปิดเผยหน้าตาใต้เพราะผิดขั้นตอนทางกฎหมาย
ก็มีข้อสงสัยครับ ว่าสิทธิของผู้ต้องหา
มาตรการขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ
เพราะว่าที่เราเห็นภาพชินตา เวลาจับผู้ต้องหาทั่วไปได้เนี่ย
ก็เอาไปแถลงข่าวก็มีนี่ครับ
ให้ทีวีหนังสือพิมพ์ถ่ายรูปกัน
เปิดแถลงข่าวกันตำรวจนำมาแถลงข่าว
บางทีก็ให้นักข่าวสอบถามกับผู้ต้องหาด้วย

ออกทีวี ทีวีบางช่องก็คาดหน้าคาดตาทำภาพเบลอ บางช่องก็ปล่อย
ที่ หนังสือพิมพ์บางช่อง หนังสือพิมพ์บางฉบับคาดหน้า
ฉบับไม่คาดอะไรเลย
ก็แล้วแต่ มาตรฐานอยู่ตรงไหนครับ
แล้วที่ตำรวจบอกว่า ทำไม่ได้เปิดชื่อไม่ได้เพราะผิดกฎหมาย
อ้าวแล้วแล้วที่ผ่านมา
ที่เกิดคดีกับอาชญากรรมคดีอื่นทั่วไปเอาง่าย
คือถ้าผู้ต้องหาเป็นคนจน
ตำรวจเปิดได้เพราะกลัวเพราะไม่คิดว่าเขาจะฟ้องเอา
เขาไม่มีปัญญาฟ้องนี่ครับเขาเป็นคนจน
แต่ว่าอ้าวพอเจออาจารย์มหาวิทยาลัยคนมีชื่อเสียงไฮโซ
เป็นข้าราชการเขาขอไม่ให้เปิดชื่อไม่ให้เปิดหน้า
เอาท่านก็ยอมเขา แล้วท่านบอกว่านี่ เป็นเรื่องผิดกฎหมาย
ตกลงมาตรฐานเรื่องแบบนี้มันอยู่ตรงไหน
มันควรจะปฏิบัติให้เหมือนกันสิครับ
จริงแล้วเนี่ยในต่างประเทศเขา
เขาก็ไม่เปิดชื่อกันแต่บ้านเราก็ก็ลักลั่น
เพราะหลักคิดเนี่ยมันมีสองมุม
มุมหนึ่งบอกว่าเมื่อทำผิดกฎหมาย
คุณก็ต้องยอมรับกับความอับอายขายหน้า

คุณทำผิดนี่ ลูกเมียพลอยอับอาย
ก็ต้องทนทำใจยอมรับเพราะสามีตัวเองไปทำผิดนี่
ช่วยไม่ได้ สังคมจะได้เห็นหน้าจะได้รับรู้
นั่นอีกมุมคิดหนึ่ง อีกมุมคิดหนึ่งบอกว่า
เออเขาเป็นเพียงผู้ต้องหานะ
ยังไม่ใช่เป็นคนผิดที่แท้จริง
ผู้ต้องหาเนี่ยต้องรอให้สารตัดสินก่อน

เขาเป็นผู้ต้องหาเขาอาจจะไม่ผิดก็ได้
ส่งไปให้อายการอายการอาจจะสั่งไม่ฟ้องก็ได้
หลักฐานไม่พอส่งไปฟ้องศาลศาลอาจจะยกฟ้อง ก็ได้
ฉะนั้นแค่เป็นผู้ต้องหาไม่ใช่ผิด ไม่ใช่คนผิด
ต้องรอให้สารตัดสิน ก็จึงไม่เอามาแถลงข่าว
ไม่เอามาเปิดชื่อ รักษาสิทธิ์ของเขา เดี๋ยวเขาฟ้องเอา
แต่คำถามที่ผมถามก็คือว่า ลักษณะแบบนี้
ตำรวจทำเหมือนกันไหมครับ ตำรวจมีมาตรการเหมือนกันไหมครับ
ถ้าไม่เหมือน ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะต้องไปสั่งการทำให้เหมือนสิครับ
เออทำไมผู้ต้องหาบางคนเนี่ยโอ้โหเอาเข้ามาประจานเสีย
ใส่กุญแจมือล่ามโซ่มาถ่ายรูปเปิดแถลงข่าวใหญ่โตเออ
เอาหน้าเอาตากันใหญ่ แต่ว่าพอเจอ คนมีชื่อเสียง
ข้าราชการเข้าไม่สามารถเปิดชื่อได้
มาตรฐานมันอยู่ตรงไหนครับ
เหลื่อมล้ำอย่างนี้ถึงบอกว่าต้องช่วยกันแก้
เอายังไงก็เอาสักทางหนึ่ง ถ้าคิดว่าเขายังเป็นผู้ต้องหาอยู่
เขาอาจจะไม่ใช่ผู้กระทำความผิด ศาลอาจจะยกฟ้อง
แล้วเขาฟ้องเอาจะทำยังไงก็วางมาตรฐานไปเลยต่อไปนี้
ทำให้เหมือนกันหมด เอาถ้าเขาคิดว่าทำได้
เปิดหน้าได้เปิดชื่อได้ก็ทำให้เหมือนกันหมด
ใครจะโทรมาขอร้องขอเริงก็ไม่ฟังเพราะถือว่าทำได้
ทีนี้ถ้าไปดูข้อกฎหมายกฎหมายก็เขียนไม่ชัด
คือกฎหมายเนี่ยไปเปิดช่องไว้ว่า เว้นแต่ว่าจะเป็นประโยชน์สาธารณะ
สื่อก็เอามาลงได้เพราะถือว่านี่เป็นประโยชน์สาธารณะ
ให้คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เคยถูกกระทำมาชี้ตัวได้
อันนี้เป็นประโยชน์กับสาธารณะอ้าวตำรวจบางคนก็อ้างว่า
เป็นประโยชน์กับสาธารณะผู้ต้องหาคนนี้เคยทำคดีอย่างนี้ไว้เยอะแยะ
เอามาลงหนังสือพิมพ์เอามาออกทีวีดีเหมือนกัน
คนที่ถูกกระทำคดีอื่นเนี่ย จะได้รุมกันมาชี้ตัว มาแจ้งความ
แล้วทำหลักฐานให้มันมัดมากขึ้นอ้าวก็อ้างว่านั่นเป็นประโยชน์สาธารณะ
มันไม่อะไรหรอกครับยังไงก็ได้แต่ขอให้มีมาตรฐานเดียวกัน
ถ้าหลายมาตรฐาน ประชาชนเวียนหัวครับ
ก็ขอฝากบอกมาถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยว่า
ตกลง เอายังไงก็เอาซะอย่างหนึ่งครับ
อย่างคดีที่ไปตุ๋ยเด็กเนี่ย เอายังไงก็เอาซะอย่างหนึ่งครับ
ไม่ใช่ว่าเออเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
เออเป็นครูบาอาจารย์เออเป็นไฮโซมีชื่อมีเสียง
เอามาเปิดเผยเดี๋ยวเขาก็เสียชื่อเขาจะฟ้องเอา
ให้นึกถึง ผู้ต้องหาที่อยู่ต่างจังหวัด
ผู้ต้องหาที่ไม่มีชื่อไม่มีเสียงไม่มีเงินไม่มีเส้นไม่มีอภิษฎเนี่ย
เอาทำไมเอาเข้ามาประจานได้ล่ะครับ
ผมจึงบอกว่าในช่วงที่เขากำลังจะปฏิรูปตำรวจเนี่ย
ตำรวจต้องปฏิรูปตัวเองเรื่องพวกนี้ด้วย
อีกเรื่องหนึ่งที่สองมาตรฐาน
เมื่อกี้ที่คุณก๊อฟคุณดาวอ่านข่าวไป
มีรถเบ้นขับมา แล้วเมา
แล้วมันเกินมาตรฐานตั้งเยอะแยะแอลกอฮอล์เนี่ย
แล้วสุดท้ายคุณปล่อยตัวไป
ตำรวจยานาวาช่วยตอบหน่อยว่า มาตรฐานอยู่ตรงไหน
เพราะว่าถ้าเจอคนทั่วไปที่ไม่ใช่รถเบนท์เนี่ย

มีสองอย่างที่ทำคือให้นั่งอยู่ตรงนั้น
กับเก็บตัวไว้แต่ส่วนใหญ่เอาไปขังไว้โรงพัก
แล้วรุ่งเช้าเก้าโมงเบิกตัวไปฟ้องศาล
เมาแล้วขับ สารก็สั่งปรับให้ทำโน่นทำนี่ก็แล้วแต่เถอะ

เอาล่ะถ้าสมมุติว่า มีเส้นมีสายก็มาประกันตัว
แต่ว่ากว่าจะประกันตัวได้ถ้าสมมุติจับดึกเนี่ยก็เช้าอยู่ดี
ส่วนใหญ่ไม่ประกันตัวเอาไปรออยู่ในห้องขัง
รุ่งเช้าก็แต่งเนื้อแต่งตัวไปเลยตำรวจพาไปขึ้นศาล
ก็เห็นทำกันอย่างนี้เกือบทั้งนั้นนี่ครับ
แล้วทำไมพอเป็นรถเบนท์มันมีกฎหมายข้อไหนฮะ
ว่าถ้าเป็นรถเบ้นให้ปล่อยไปก่อนเนื่องจากเขาเมาแล้วค่อยเรียกกลับมาใหม่
ถ้าเป็นรถกระบะไม่ได้กฎหมายประเทศไหนฮะที่กำหนดว่า
ให้ดูความ ความรวยความจน ตำรวจยานนาวาต้องตอบคำถามนี้นะครับ
คุณไปสร้างมาตรฐานอะไรกันไว้ล่ะเห็นรถเบ้นรถคนมีเงิน
มืออ่อนเท้าอ่อนใจอ่อนไปหมดกลัวอะไรเขาล่ะครับ
ก็ทำตัวกันอย่างนี้ เขาถึงเรียกร้องให้ปฏิรูปตำรวจ
ให้ปฏิรูปพนักงานสอบสวนก็ทำตัวกันอย่างนี้ครับ
และนี่จะตอบคำถามกับสังคมยังไง
จะตอบกล้าตอบไหมว่าอ๋อเขาเพราะเขาขับรถเบนท์ครับ
ผมจึงปล่อยตัวไปก่อนเอากล้าตอบไหมล่ะครับ
ไม่รู้ว่าวันนี้นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องหาบรรทัศน์ให้เจอว่า
ตกลงตำรวจจะเอายังไง ขอคำตอบจาก ตำรวจยานนาวา
ถ้าไม่ตอบผมก็ขีดเส้นใต้เรื่องนี้ไปเรื่อย
เพราะว่าไม่ไหวครับทำอย่างนี้สะเทือนใจประชาชนครับ

คุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะว่าทำไมระหว่างคนรวยคนมีกับคนจน

นี่ไงคือความเหลื่อมล้ำกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
นี่เป็นส่วนหนึ่งของความเหลื่อมล้ำกระบวนการยุติธรรม

แล้วคนมีเงินพวกนี้ไปทำผิดกับเขา
ไปอะไรเขาแล้วบอกว่าให้มากินข้าวฟรีมื้อหนึ่งจบกันไป ใช่ค่ะ

ไม่รู้ขอคำตอบจากตำรวจสนยานาวาเจ้าของพื้นที่ครับ

เป็นเรื่องที่แน่นอนคนทำผิดกฎหมายก็ต้องได้รับโทษ

ต้องอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายเหมือนกัน